เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศล
คุณพ่อเผชิญคุณพ่อของอาตุ๋ยของเรานี่เองนะคะซึ่งเป็นพิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
โดยวันนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ทางครอบครัวได้เคลื่อนร่างอันไร้วิญญาณของคุณพ่อ
มอบให้เป็นอาจารย์ใหญ่แก่ภาควิชา
กายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อก่อนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งพิธีกรคนเก่งก็ได้ขอบคุณทุกคนทั้งน้ำตา

พร้อมกับสัญญาว่าจะสืบสารเจตนารมณ์ของคุณพ่อ
เรื่องอนุรักษ์ผืนป่าต่อไปค่ะ
พ่อท่านบอกว่าตอนที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ได้ไปใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษานะคะก็จะส่งร่าง คุณพ่อไปที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่สำหรับศึกษากายวิภาคขอบคุณมากๆเลยนะคะ

เป็นการเดินทางมาที่งานนะคะ พี่แอฟนะคะพี่ปุ้ยน้องหนิงนะคะพี่แอนจี้พี่เปิ้ลนะคะหรือว่าทุกๆท่านที่มาร่วมงานหลายๆท่านมากๆเลยหรือที่ไม่ได้มานะคะก็ฝากดอกไม้มาให้อาได้รับหมดแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเพิ่งรู้วันนี้ว่ากำลังใจมีความหมายและก็สำคัญมากแค่ไหน

กำลังใจทุกคนเนี่ยส่งไปถึงอาตุ๋ยอย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งอาตุ๋ยเองก็บอกว่าก็เสียใจนะ
แต่ว่าไม่เศร้ามากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาตุ๋ยดูแลคุณพ่อ
ให้ความรักกับคุณพ่ออย่างดีที่สุดแล้วนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับอาตุ๋ยด้วยนะคะ